เป็นจังไดแน่โอ้ยฝนตกสนั่นระวังเดิมอันตราย
ฝ้าวดำฝ้าวดำนั่นสิไปซอยเด้อ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อน
ร้อนหนาวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะต้อนรับวันจันทร์ต้นสัปดาห์
พร้อมกับฝนที่ชุ่มฉ่ำโปรยปลายลงมาค่ะฝนเนี่ยดูท่าว่าใจร้อนนะคะ
มาเร็วก่อนที่เราคาดหมายกันเอาไว้แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยว
ความรู้สึกดีดีความชุ่มฉ่ำนะคะตรวจสอบภาพจากเรด้ากันก่อนเลย
เห็นว่าณเวลานี้ประมาณหกโมงครึ่งเนี่ยนะคะ
พื้นที่ที่จะมีฝนปกคลุมก็คือกรุงเทพมหานครชั้นในในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะคะ
ก็จะมีฝนโปรยปลายดอนเมืองหลักสี่บางเขนสายไหมมินบุรีคลองสามวาตอนนี้กำลังตกเลยนะคะ
บางพื้นที่มีรายงานมาด้วยว่าน้ำท่วมขังรอการระบายเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน
ดูภาพกว้างขึ้นเลยนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
อยู่มุมล่างนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ายังคงมีพื้นที่สีส้มสีเหลืองตรงนี้
ก็คือพื้นที่ที่จะมีฝนก็คือทางด้านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้านแนวรับลมนั่นเองนะคะ
และดูกันวิเคราะห์ลงไปอีกถึงเส้นความกดอากาศเท่าจากแผนที่อากาศนะคะ
แนวลมแล้วก็แนวร่องฝนเนี่ยนะคะก็พาดผ่านตอนกลางของประเทศ
แล้วในปลายสัปดาห์ตอนบนค่ะจะมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นด้วย
ดูจากจุดนี้กันบ้างนะคะก็คือเรื่องของทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ลูกศรสีขาวนี้พัดแรงพัดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็จะส่งผลกระทบไปถึงภาคตะวันออกด้วย
เพราะฉะนั้นภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกวันนี้ก็จะมีโอกาสรับฝนกันเยอะหน่อย
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันค่ะช่วงเช้าเช้ายังไม่ค่อยมีฝนหนักมาก
จะเป็นฝนละอองฝนโปรยตกลงมาฝนเนี่ยจะชุ่มฉ่ำมากขึ้นหน่อย
ก็จะเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำเหมือนเดิมนะคะพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือก็คือภาคใต้ทั้งหมดเลยนะ
ตั้งแต่สุราธานีพังงาภูเก็ตลงไปถึงปัตตานีนราธิวาสนะคะ
และแน่นอนค่ะพื้นที่จุดนี้แหละก็ต้องระวังเรื่องคลื่นด้วย
สีฟ้าอ่อนคือประมาณคลื่นสูงห้าสิบเซนติเมตร
เข้มขึ้นไปกว่านั้นก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็สูงมากขึ้นด้วย
เหนือภาคอีสานวันนี้ฝนยังไม่มากนะคะ
เป็นลักษณะเหมือนเมฆครึ้มฝนละอองเบารวมถึงภาคกลางด้วยเหมือนกัน
ถ้าจะมีตกก็แถบจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีคือตอนกลาง
แต่เน้นหนักย้ำหน่อยนะคะว่าภาคตะวันออกแถวจันทบุรีและตราดนี่แหละ
ตอนนี้นะคะจะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันเราก็ต้องยกให้เป็นนัมเบอร์วันอันดับหนึ่งเลยนะคะว่า
ฝนฟ้าขนองมาแน่แน่นะคะแล้วก็ต้องระวังเรื่องคลื่นสูงด้วย
สำหรับชาวเรือสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ
ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาบางพื้นที่
เช่นแถวลาดพร้าววังหินฝนก็ซาลงไปแล้วนะคะ
แถวบริเวณปากเก็ตนั้นตกเล็กน้อยนะคะ
การออกไปทำงานให้เรียบร้อย

แต่ถ้าหากเกษตรกรท่านใดจะทำนาจะปลูกข้าวทำการเกษตรอย่าลืมนะคะ

เพราะว่าโรคฉี่หนูมันก็มาพร้อมกับฝนมาพร้อมกับเชื้อโรคแบบนี้